เหมือนกับว่าอดีตแม่ผัวไปยืมเงินยืมทองของอดีตลูกสะพ้ายมา
ลูกสะพ้ายก็ทวงกันไปสุดท้ายเรื่องราวบานปลายทะเลาะกัน
เอาปัสสาวะไปสาดหน้าร้านเอามีดแบบดาบสมุไรไปฟันถึงร้านเลย
แต่คนที่ทำคือเป็นอดีตแม่ผัวมาทำนะไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ
เห็นไหมฮะก่อนที่เขาจะเอามีดฟันนะนะเขาเอาน้ำปัสสาวะที่ใส่กระติกมาสาดใส่ร้านก่อน
ลาดไปเลย แล้วก็มีดาบสมุไรฟันตู้ขายลูกชิ้นเนี่ย พังยับไปหมด โอ้โห
ได้ยินข้อความเขาพูดใช่ไหมโพสต์อะไรนักหนาเก่งแล้วใช่ไหมอะไร
เหมือนกับว่าอดีตลูกสะพ้ายไปโพสต์ข้อความเหมือนทวงเงินหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็เป็นคลิปที่อดีตแม่ผัวอายุสักประมาณห้าสิบปีนะฮะก็ถืออีดาบเนี่ยมีดดาบเข้ามานะ
ฟันตู้ขายลูกชิ้นแบบไม่ยั้งด่าทออดีตลูกสะพ้ายกันก็ยืนถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านของอดีตลูกสะพ้ายนะฮะที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวก็ลงไปคุยกันกับคนที่ถ่ายคลิปก็คือนางสาวทิพย์วิมลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็เป็นอดีตลูกสะพ้ายของคนก่อเหตุก็บอกว่าเขาเนี่ยเลิกลากับลูกชายของคนที่มาก่อเหตุได้เกือบปีแล้วล่ะ
เพราะอีกฝ่ายถูกจับเรื่องของข้อหาการมียาบ้าในครอบครองก็เลิกกันไป
เมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยอดีตแม่สามีแม่ผัวเนี่ยเดินทางมาขอยืมเงิน สองหมื่นห้าพัน แล้วก็เอาสร้อยหนึ่งบาทไป
แต่พอทวงถามกลับถูกบ่ายเบียงบอกว่าก็ไม่ได้ยืมไปไม่ให้ไม่คืน
จนถึงวันที่เกิดเหตุอดีตแม่ผัวมาที่ร้านมีปากเสียงกัน
เขาเอากระติกที่ใส่ปัสสาวะไปสาดใส่ร้านด้วยแล้วก็เอาดาบสมุไรยาวเนี่ยฟันตู้ลูกชิ้น
ฟันจุดขายน้ำแข็งใสพังเสียหายไปหมดแล้วก็กลับไปเอาไม้หน้าสามไปฟาดเขา
ทุบตีเขาตบเขาแล้วก็พยายามต่อสู้กันสักพักจนเธอบาดเจ็บแล้วก็แยกย้ายกันไป
ปัสสาวะมาเต็มถังมาสาดเข้าที่หน้าร้านแล้วก็เดินกลับไปไปหยิบมีดยาวขนาดนี้ค่ะมาฟันที่ตู้แล้วเขาก็เอามีดเข้าไปเก็บที่รถเอามีดไปเก็บที่รถแล้วก็ถือไม้ หน้าสามยาวขนาดนี้ค่ะ เอามาฟาด
เราแต่ไม่ได้ฟาด เป็นตบเราสองทีแล้วหนูก็เลยป้องกันตัวสู้กันค่ะ
เขาบอกว่ายืมก่อนเดี๋ยวแม่คืนให้เดี๋ยวแม่คืนให้แต่เขาแต่เขามาหน้าร้านมาโวยวายหน้าร้านเขาบอกว่า ไม่ได้ยืมตังค์หนูเลยค่ะ เป็นแม่สามีเก่าค่ะ เขาเป็นอะไรกับเรา เราเราเลิก

ฐานการยืมอะนะลูกสะพ้ายก็บอกว่าก็มายืมจริงๆ สองหมื่นห้าพันกับทองบาทหนึ่งอะแต่ว่าฝั่งอดีตแม่ผั
ก็บอกว่าไม่ได้ยืมทวงจังเลยก็มาเนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้แต่เธอเองก็นำหลักฐานเป็นคลิป
เป็นภาพไปแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตแม่ผัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ